พาคุณผู้ชมไปดูตอน้ำกันหน่อยนะคะ
เป็นต่อน้ำผุดในพื้นที่จังหวัดเลย
แต่กว่าจะเข้าไปต้องใช้รถอีแต๊กเข้าไป
เพราะว่าสถานที่ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะคะ
ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าตอน้ำแห่งนี้เป็นตอน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
นายเมธีสุขเสริมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาพึง
พร้อมชาวบ้านจำนวนหนึ่งค่ะ
พาทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะขึ้นรถอีแต๊กไปเลยนะคะ
ในเขตป่าสงวนภูขัดภูเมี่ยงภูสอยดาวบ้านนาท่อน
อำเภอนาพึง ตำบลนาพึงอำเภอนาแห้ว
ก็นั่งรถอีแต๊กเข้าไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เข้าไปปุ๊บไปเจอสระน้ำขนาดใหญ่
เดินลงไปเลยนะคะมีจอกแหน่เต็มไปหมดเลยนะคะ
ชาวบ้านก็เลยใช้ไม้ไผ่กวาดจอกแหน่ออก

แล้วก็มีต่อน้ำผุดขึ้นมาจากใต้ก้อนดิน
อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ชาวบ้านเล่าว่าจะใช้น้ำในสระแห่งนี้

ยังไหลไปที่แม่น้ำพึงแม่น้ำหู

จากนั้นก็จะไหลลงสู่แม่น้ำโขง

มีเรื่องเล่าขานจากผู้เท่าผู้แก่บอกว่า
เห็นต่อน้ำผุดเช่นนี้มาตั้งแต่เกิดเลยนะ
แล้วก็ไม่เคยแห้งแม้ว่าจะเป็นฤดูแรงก็ตาม
เป็นเช่นนี้มานานนับร้อยปีแล้ว
ก็เลยเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เจ้าป่าเจ้าเขาและบรรพบุรุษนั้นสร้างมา
ชาวบ้านจึงให้ความเคารพและศรัทธาเหมือนเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์
ทุกครั้งที่ไปก็จะตักน้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์นะคะ
นอกจากนี้ก็ทำพิธีบอกกล่าวหรือว่าขอขมาก่อนด้วย

ต่อน้ำก็จะเป็นลักษณะคล้ายของต้นน้ำนั่นเอง
ต้นน้ำตาน้ำเนี่ยนะแปลกดีครับ
เพราะว่าฤดูแรงก็น้ำก็ไม่แห้งเหมือนกันนะครับ